แล้วส่วนคนที่ติดคนนี้นะฮะเป็นพระ จำได้ไหมครับ
เจ้าอาวาสวัดละหาร ที่ นนทบุรี นะครับที่ นนทบุรีครับ
ท่านติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่ตอนนี้ท่านอัดคลิปเสียง
บอกญาติโยมแล้วว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะนะครับ
พระครูสิริธรรมภาณนะครับเจ้าอาวาสวัดละหาร
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีที่ท่านติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดนนทบุรีนั่นแหละ
ท่านอัดคลิปเสียงแจ้งข่าวให้กับบรรดาญาติโยมศิษยานุสิต
ได้รับทราบอาการโดยบอกว่าขณะนี้อาการปกติเหมือนคนทั่วไปแล้วนะ
แต่ต้องรับยาฆ่าเชื้อจนครบ สิบสี่ วัน โดยคลิปเสียงดังกล่าวนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสอัดเสียงแล้ว ก็ส่งมาให้ พระมหาสุวรรณรอฆ่า เชื้อจนกระทั่ง
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดละหารนะครับนำไปส่งต่อให้กับญาติโยมของวัด
ลองฟังท่านดูครับ อาการตอนนี้ มีอาการเสมือนหนึ่งว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย
แต่ว่าก็ต้องรอฆ่าเชื้อ รอฆ่าเชื้อจนกระทั่ง ครบสิบสี่วัน
แต่ละวันนั้นก็จะให้ ยาฆ่าเชื้อทาง เส้นเลือดวันละสามถุง
ฉันยาฆ่าโควิดวันละหกเม็ด แล้วก็
นอกนั้นก็ไม่มีอะไร การหายใจก็ดีขึ้น
ไข้ก็ไม่มีแล้ว ท้องก็ไม่เดินแล้ว
ปกติเดินไปเดินมาได้ เอ่อรอแต่
กักตัวระยะฆ่าเชื้ออีกสิบวันนั้น เพราะนั้นต้องช่วยกันดูแลนะ
ก็เอาเสียงนี้ แจกจ่ายกันไปว่าหลวงพ่อสบายดี
อาการดีขึ้นมากนะ ทางโรงพยาบาลก็ดูแลดี
ดูเสียงท่านก็สดใสดีนะ เออ ใช่ค่ะ ครับ ขณะเดียวกันนะครับ
ในวัดล่ะในวัดเป็นยังไงบ้างหลังจากท่านติดนะครับ
ศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า จังหวัดนนทบุรีนะครับ
เปิดเผยผลตรวจเชิงรุกพระภิกษุนะครับในวัดละหารหลังจากเจ้าอาวาสติดเชื้อ
แล้วก็ปิดพื้นที่วัดเป็นสถานที่สังเกตอาการพบว่า พระภิกษุในวัดละหารติดเชื้อสามรูปครับ
เป็นพระอายุเก้าสิบปีหนึ่งรูปนะครับสี่สิบห้าปีหนึ่งรูปแล้วก็สามสิบปีหนึ่งรูปครับ